แม่ค้าอายุสามสิบสามปีเธอเตือนภัยบอกว่าคนร้ายเอาของแข็งมาทุบ
ตรงไหนอะไอ้กระจกหลังรถกระบะนะครับทุบแตกยับเยินเลยนะครับ
แม่จะชิงทรัพย์เคราะห์ดีนะฮะเธอขับหนีได้ครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดเห็นไหมครับโอ้โหคุณผู้ชม
จอดรถอย่างใจเย็นแล้วเข้าไปก่อเหตุน่ะผู้เสียหายขับรถหนีไปแล้ว
ปากซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับ
จับภาพเหตุการณ์กลางดึกยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
รถกระบะของนางสาวนัชมนต์สิ
วะสุภาโชคหรือว่าเจ๊หมวยอายุสามสิบสาม
เป็นแม่ค้าด้วยเป็นผู้เสียหายด้วยรถกระบะแบบสี่ประตูจอดอยู่
ริมถนนรัฐพร้าวครับจู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายวัยกลางคน
ขี่ฮอนด้าโซนิกสีดำนะครับนะครับเป็นดำน้ำเงินนะครับ
ขออภัยออกมาจากซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด
จอดตรงท้ายรถกระบะแล้วเข้าไปเปิดประตูรถนะ
นะฮะเป็นประตูหลังฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ใช้ของแข็งทุบกระจก
ท้ายกระบะแตกยับเยินนะครับผู้เสียหายขับรถกระบะออกไป
คนร้ายขี่ตามไปนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนอกจากนี้กล้องหน้ารถกระบะ
ยังจับภาพผู้หญิงแล้วก็เด็กนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์ได้ด้วย
นะครับนางสาวนัชมนผู้เสียหายเชื่อว่า
ผู้หญิงและเด็กอาจจะสมรู้ร่วมคิดกับผู้ก่อเหตุ
นั่งดูลาดเหลาอยู่เพื่อป้ายรถเมย์พอเห็นว่าเธอนำเงินสี่ถึงห้าหมื่นบาท
ไปฝากตู้เงินอัตโนมัติหน้าธนาคารแห่งหนึ่งอาจจะเข้าใจผิด
คิดว่าไปกดเงินหรือเปล่านะครับเลยโทรบอกผู้ก่อเหตุให้มาดักชิงทรัพย์
โดยพุ่งเป้ามาที่รถกระบะของเธอเขาทำยังไงบ้าง

คนร้ายอะค่ะเขาก็เดินมาที่ประตูหลังแล้วเขาก็ดึงประตู

มีใครอยู่ว่าเขาน่าจะเหยียบบันไดอะค่ะพี่
บันไดนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นก้อนหินหรือเป็นไม้หรือเป็นอะไร

เรามี การหมางหรือมียังไงไหม ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีไม่มีโจทย์ไม่มีอะไรกับใครตอนนี้
ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่มีศัตรูนะไม่ได้ผิดใจกับใคร
ส่วนเรื่องที่จะมาฝากเงินก็ไม่มีใครรู้นี่นะ
ไปแจ้งความไว้ที่สนโชคชัยครับนี่
หินโอ้โหก้อนเบอร์เลอร์เป็นอิดตัวหนอนนี่นะที่ปูพื้นอะ
ตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุซ้ำอีกครับ